ดิฉันน่ะเข้าใจเข้าใจคนที่เวลาจะสร้างบ้านจะต่อเติมบ้านจะรีโนเวทบ้าน
ต้องถอนหายใจแบบนี้เพราะอะไรตั้งใจให้ช่างมาติดประตูเป็นแบบเหล็กกันขโมย
สุดท้ายที่ได้มากันขโมยได้ไหมดูกันค่ะ
ประตูเหล็กล็อกตรงกลางก็แล้วคือเปิดตรงกลางไม่ออกแน่
แต่พอไถเปิดข้างเอ้ามันออก
นี่ต้องถามก่อนช่างที่ไหนฮะ

เอาจริงตอนนี้ยังตามหาช่างให้มาแก้งานอยู่เลยนะคุณ

ประตูเหล็กล็อกกุญแจแล้วก็จริงแต่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วเห็นเด็กไหม
คือเขาก็อมยิ้มกัน คุณยายก็ดูแบบยิ้ม

ใช่ค่ะคือตอนทำคลิปยังตลกดีแต่ว่าถ้าโจรมาจริงไม่ตลกนะ
ใช่แล้วเขาเขียนไงว่าประตูเหล็กแบบนี้กันขโมยหรือกันหมา
ขอความคิดเห็นหน่อยจ้าหน้าต่างเจ็ดบานประตูบานนึงเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
ไม่ได้ถูกนะ เออแล้วเขาก็เอาไปโพสต์ลงในกลุ่มคนรักนาเฉลียงนะคะ
คนเนี่ยมาคอมเมนต์เยอะเลยล็อกยังไงวะ
อันนี้ช่างทำเสร็จแล้วใช่ไหมช่างเมาหรือเปล่า
นี่ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่เจ้าของเฟซนะก็คือคุณนัทวันค่ะ
ซึ่งเธอเนี่ยอยู่ที่อำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์นะเธอก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าจ้างช่างมาต่อเติมใต้ถุนบ้านเดิมเนี่ยเป็นบ้านไม้ยกสูงถูกไหม
ส่วนอื่นไม่มีปัญหาเลยแต่ประตูหน้าบ้านนี่แหละทำกันขโมย
แล้วสุดท้ายประตูมันเลื่อนได้คนก็เข้าออกได้สบายแฮร์
โจรขโมยก็เข้าออกได้สบายแฮไม่ต้องกันอะไรเลยค่ะ
จริงเธอทำคลิปไว้หลายคลิปเลยเนาะให้โลกโซเชียลได้ดูนะฮะ
ใช่ค่ะนี่แจ้งช่างไปแล้วนะตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาวันนี้เท่าไหร่สิบสองใช่ไหมคุณ
บอกให้มาดำเนินการหน่อยจนถึงวันนี้ค่ะช่างยังไม่ได้เข้ามาแก้ไขเลย
เอาฝากเผื่อช่างทำประตูเนี่ยได้ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ไปแก้ไขให้หน่อยนะคะ
ดูภาพถ่ายแบบนี้ก็ดูปกตินะแต่พอเลื่อนจริงมันไม่ได้นะฮะ